มาดูความคืบหน้าคดีดังนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านนะคะก็คือเพื่อนบ้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเองนะคะ
ดื่มเหล้ากันต่างคนต่างตั้งวงดื่มเหล้าพอดื่มเหล้าเมาแล้วก็เกิดเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะฝั่งที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นฝั่งที่มีทั้งคนที่ได้รับบาดเจ็บ
และมีคนที่เสียชีวิตฝั่งที่อยู่นอกบ้านมาหาเรื่องเขาเนี่ยนะคะ
หลังจากก่อเหตุมีด้วยกันประมาณสามคนหลบหนีไปคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนสามสิบสิงหาคม
นับจนถึงวันนี้วันที่สองกันยายนเนี่ยนะคะประมาณสี่วันผ่านไปแล้วตอนนี้ค่ะ
กลุ่มที่เขาก่อเหตุซึ่งอยู่นอกบ้านนอกรั้วบ้านเนี่ยสามคนเข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
นี่เป็นความคืบหน้าเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะผู้ก่อเหตุสามคนประกอบด้วย
นายธงชัยธีรพืชอายุ สามสิบเจ็ด ปี นายกิติคมบุญพงพานุอายุ สามสิบห้า ปี
หลังจากการมอบตัวหนึ่งในสามคนเนี่ยที่ชื่อว่านายธงชัยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยนะ
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองเนี่ยกับพรรคพวกเนี่ยดื่มเหล้าที่ท้ายรถท้ายรถก็จอดอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ช่วงที่ดื่มเหล้าอยู่มีคนส่องไฟฉาย
และเป็นการส่องออกมาจากบ้านนายสมผลซึ่งเป็นบ้านของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่องมาที่กลุ่มเขาเลยเขาคาดว่าคนที่ส่องไฟฉายน่าจะเป็นนายเชนรงค์
นายชัยนรงค์คือผู้ที่เสียชีวิตหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ
อกจากนี้เขาเล่าต่อค่ะบอกว่า หลังจากเหตุการณ์ไฟฉายส่องมาที่กลุ่มของเขา
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะจนมีวัยรุ่นคนหนึ่งบ้านอยู่ติดกับบ้านของนายสมผล
ก็คือกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บเดินออกมามองหน้าพวกเขาลักษณะตาขวาง
ดูแล้วน่าจะไม่พอใจก่อนที่วัยรุ่นคนนั้นจะเดินเข้าบ้านไป
ก็เหมือนจะเรื่องเงียบไปไม่ค่ะออกมาอีกทีนี้เดินวนรอบรถเลย
รอบรถเดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่งเอามือทุบรถเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นายทงชัยกับพวกก็เลยเดินไปหาไปหาวัยรุ่นคนนั้นนะ
จะไปถามว่ามีปัญหาอะไรช่วงเวลานั้นเกิดมีปากเสียงกันดังขึ้นเรื่อย
ดังขึ้นเรื่อยเรื่อยทำให้ฝ่ายของนายสมผลซึ่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านเนี่ย
ออกมาสอบถามถามไปถามมามีเรื่องเองค่ะทะเลาะวิวาดกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บตามคลิปเลย
ตำรวจสพสาขลานะคะทำบันทึกการจับกลุ่ม
เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคนที่เข้ามอบตัวก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ขณะที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในคดีนี้ค่ะ
หลังจากหลบหนีไปสี่วันสรุปสุดท้ายก็ต้องเข้ามอบตัวเองค่ะ
คุณผู้ชมครับอัปเดตความคืบหน้านิดนึงกับเรื่องของคลิปที่มีคนไปปล้นร้านสะดวกซื้อ
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มได้แล้วปรากฏว่าเป็นอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อสาขานั้น
แล้วเคยทำงานที่นั่นมาก่อนด้วย นะครับ อ่าถูกต้องสุดท้ายตามจับกลุ่มได้แล้วเอออย่างที่ตำรวจ สันนิษฐานตั้งแต่ต้น นะคะ
เดี๋ยวความคืบหน้าติดตามกันต่อในช่วงข่าวต่อไปนะครับ